คุณผู้ชมคะพาไปดูเหตุการณ์นี้ในพื้นที่อำเภอจะนะจังหวัดสงขลา
พี่คิงปกติตอนเด็กสิบขวบ
ถ้าเพื่อนบ้านจะให้ขนมก็คงจะเป็นพวกลูกอม
ขนมขบเคี้ยวต่างแต่ล่าสุดคุณผู้ชมรู้ไหมคะ
เด็กสิบขวบคนนี้แม่เขาเอาเรื่องนี้มาร้องเรียน
ผ่านสื่อมวลชนแล้วก็ผ่านมูลนิธิคุณปวีนา
บอกว่าเพื่อนบ้านเนี่ยมีการแบบเหมือนกับหลอกให้มีการเสพยา

หลอกเด็กให้ไปกินยาบ้าวันละสองสามเม็ด
แล้วจนแบบโอ้โหเด็กติดยามีอาการคุ้มคลั่งลงแดง
วันไหนไม่ได้ยาบ้ากินไม่ได้ยาบ้าเสพ
เด็กโอ้โหอลวาดโวยวายด่าครอบครัว
มีปัญหากับคนในครอบครัวถึงขั้นที่
เคยจะเอามีดไปฆ่าแมวด้วย
แต่ว่าคนในครอบครัวเหมือนกับห้ามปลามไว้ทัน

เพื่อนบ้านรายนี้ของเด็กสิบขวบเนี่ย

ไปหาเงินมาจ่ายค่ายาบ้าให้
วันละ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย บาท
และไม่ได้ทำกับเด็กสิบขวบคนนี้รายเดียวนะคะ
เห็นมีข้อมูลจากผู้เสียหายบอกว่ามีเด็ก
นับสิบรายที่ตกเป็นเหยื่อเหมือนกัน

ว่าลูกติดยาหลังจากที่พาลูกไปหาหมอ
และผลตรวจออกมาปรากฏว่ามันมีสารเสพติดในร่างกาย
ก็เลยตัดสินใจเนี่ยนำเรื่องนี้เข้าร้องเรียน
ทีนี้ทราบชื่อต่อมานะคะคนที่เป็นเพื่อนบ้านที่แบบ
โอ้โหวิรกรรมสุดแสบโหดร้ายกับเด็กขนาดนี้
ทราบชื่อคือนายสิงห์นามสมมุตินะคะ
ซึ่งเจ้าตัวเองก็เหมือนกับอยู่ที่บ้านพักอะค่ะ
ทางครอบครัวก็เล่าให้ฟังด้วยว่าตัวนายสิงห์เนี่ย
จากจะมีพฤติกรรมที่เอาเด็กไปเสพยาเป็นว่าเล่นแล้วเนี่ยนะคะ
วันไหนถ้าเกิดว่าเด็กไม่ไปเอายาบ้ามาเสพ
นายสิงห์จะรู้สึกว่าเฮ้ยผิดปกติแล้วหายไปไหนไม่มาตามกำหนดการ
นายสิงห์มีการบุกไปข่มขู่จะทำร้ายเด็ก
แล้วก็มีการขับรถชนเด็กชนผู้ชายเด็กชายวัยสิบขวบเนี่ยถึงสองครั้ง
ครอบครัวก็เกรงเรื่องความปลอดภัยนะคะ
ทีนี้ลองมาฟังทางครอบครัวของฝั่งนายสิงห์กันบ้าง
ครอบครัวฝั่งนายสิงห์คนที่ถูกกล่าวหาตอนแรกนะคะ
ฝั่งครอบครัวก็โวยวายค่ะแล้วก็บอกว่าเอามาเลยยังไงก็
ตำรวจทำอะไรไม่ได้หรอกเพราะว่ามีลูกที่รู้จักกับนาย
นายไหนไม่รู้นะคะแถมมีการโอ้อวดว่าถ้าถูกจับไปแล้ว
เดี๋ยวก็โดนปล่อยออกมาใครก็ทำอะไรไม่ได้
ยังไงก็แจ้งความไว้เลยอะไรแบบนี้นะคะ
สุดท้ายครอบครัวก็เลยมีการนำเรื่องนี้ของผู้เสียหายเนี่ยค่ะ
ร้องเรียนผ่านมูลนิธิเข้ามาลองฟังเพิ่มเติมจากแม่ของเด็กหน่อยค่ะ แล้วบังเอิญว่าลูกอะเดินไปซื้อขนม แต่นายเนี่ยเขาเอามอไซค์ของเขาเนี่ยจะเฉี่ยวเด็กสอง ครั้งแล้ว ข่มขู่เด็กแล้วน้องสาวก็เห็นก็ทะเลาะกับน้องสาวเพราะน้องสาวได้ยินเขาบอกเขาไม่ได้ทำ แต่เด็กก็ยังยืนยันแล้วเค่ะ อืมแล้วอืม ราก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นก็
ได้อยู่ในเหตุการณ์ว่าลูกเราหรือว่าเขายังไง
ก็ให้มันเป็นขบวนการของความยุติธรรม
โอ้โหไม่รู้ว่าคิดยังไงนะคะทำกับเด็กขนาดนี้
ล่าสุดไม่ว่าครอบครัวจะบอกว่าแจ้งตำรวจไปเลย

ก็โดนตำรวจสพจนะควบคุมตัว
เพื่อส่งสารแล้วก็คัดค้านการประกันตัว
ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ
สิ่งที่คุณหยิบยื่นให้กับเด็กนั่นคือเป็นยาบ้าเลยนะ

อนาคตของเขานี่คือต้องมาคือเสียเพราะคุณเลยนะเนี่ย